กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ก็ได้ประกาศยกเว้นค่าเข้าอุทยานแห่งชาติ
จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ
เพื่อเป็นการสนับสนุนความผูกพันของครอบครัว
เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพัน
นายธัญญาเนติธรรมกุลรองอธิบดีรักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ได้กล่าวนะครับว่าเนื่องในวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี
เป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพันศาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและน้อมถวายความจงรักภักดี
อีกทั้งเป็นการน้อมนำกระแสพระราชดำรัฐและพระราชกรณียกิจที่ทรงมีต่องาน
ในด้านของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ตลอดจนสนับสนุนความรักความสัมพันธ์ในครอบครัว
ลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
และยังเป็นการสนับสนุนนโยบายรัฐบาลด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยว
โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ
ซึ่งได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวจำนวนมากในช่วงวันหยุดยาว
ดังนั้นในช่วงวันหยุดเทศกาลวันพ่อแห่งชาตินี้นะครับ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
จึงประกาศยกเว้นค่าบริการเข้าอุทยานแห่งชาติ
สำหรับบุคคลชาวไทยและยานพาหนะ
สำหรับครอบครัวที่พาพ่อมาท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติ
ครอบครัวละไม่เกิน ห้า คนในวันที่ ห้า ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ
จากนี้ก็ยังขอความร่วมมือนักท่องเที่ยว

และเพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม
ขอให้นักท่องเที่ยวนำขยะกลับออกมาจากอุทยานแห่งชาติด้วย